ว่าคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมคุณเป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวคุณเป็นทั้งเพื่อนคุณควรจะต้องรักเพื่อนให้มากๆควรจะต้องดูแลทำไมคุณไม่ช่วยไม่กระโดดน้ำลงไปช่วยมี คำถามแบบนี้จริงๆ คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามคุณแม่ของคุณแตงโมก็ถามคุณกระติกประเด็อืม ครับ นนี้เดี๋ยวให้ดูภาพสั้นๆนิดเดียวนะคะเพราะว่าได้ดูกันไปหลายรอบมากกรณีที่คุณแม่
ก็รับคำขอโทษ จากคนอื่น แต่พอกระติกเอาพวงมาลัยไปกราบจะขอโทษคุณแม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอถามหน่อย แล้วแม่ก็ถามประเด็นเนี้ยแล้วคุณกระติกตอบว่ายังไงเอาเดี๋ยวลองดูนะคะครับ อ่า อืม
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
คือถามจะให้หนูทำยังไงแม่บอกก็โดดลงไปสิ
กติกบอกหนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่

โอ้โห คุณผู้ชมแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากเมื่อกี้นี้ขอเอ่ยชื่อพี่วังหมอดูเปิดไพ่ชื่อดังส่งคลิปเหล่านี้มาให้มิ้วบอกมิ้วดูสิ

กระติกไหนว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็น

เนี่ยก็ชื่อของเขากระติกเห็นไหม
นี่ไหว้เก่งเลยล่ะอย่าว่าแต่ไหว้เป็นเลย

แต่อาจจะเราก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เขาลงไว้นานขนาดไหนแล้วอาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่าว่ายน้ำยังไง มันลืมได้ไหม

ผมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นแต่คนที่เขาขี่จักรยานเป็นขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเนี่ยเขาบอกยังไงก็ไม่ลืมหรอก
ใช่เหมือนคนอะปั่นจักรยานเป็นขับรถเป็นขี่มอเตอร์ไซค์เป็นพอมันเป็นแล้วมันคือเป็นเลย
อ่าแต่ว่ายน้ำผมไม่รู้ผมว่ายน้ำไม่เป็น หรือเขาอาจจะลืมกันก็ได้หรือยังไง
คือประเด็นการช่วยเหลือคุณแตงโมอันนี้มันสำคัญไงจังหวะตรงนั้นนะเพื่อนๆที่อยู่บนเรือต้องมีสติ คือไม่ว่าจะช่วยในวิธีทางไหนคือต้องช่วยให้มันเร็วไง อ่า